ท่านผู้ชมครับเรื่องของครูอ้อมนะฮะคุณครูอ้อมอารีแข็งฤทธิ์นะฮะ
ครูชั้นอนุบาลโรงเรียนวัดวงเดือนอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏที่ออกมาท้วงติง
ออกมาร้องเรื่องของอาหารกลางวันของนักเรียนที่โรงเรียนว่าไม่มีคุณภาพ
โรงเรียนได้รับงบประมาณในการจัดสรรมาเนี่ยแต่ว่าโอ้โหบางวันมีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอามาผัดให้เด็กกิน
หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ไม่ค่อยมีเมนงเมนูที่ประกาศเอาไว้ก็ไม่มีนะครับ
ก็เลยต้องออกมาร้องขอโภชนาการที่ครบถ้วนให้กับเด็กเด็ก
ก็เคยให้ข้อมูลว่าเออมันก็มันก็จริงนั่นแหละนะ ครูอ้อมเนี่ยเคยถึงขั้นมีคนเอาเลือดหมูสดเนี่ย ไปปาทิ้งไว้ที่หน้าห้องเรียนของครูอ้อม
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ แล้วก็ยังยืนยันเรื่องนี้อยู่ว่าเรียกร้องเพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นธรรมให้กับเด็ก
ช่วงนั้นช่วงศาสตร์จีนมันหา หมูหาไก่อะไรไม่ได้จริงๆเด็กก็ออกมายืนยันว่าเอออาหารครบถ้วนดีนะ
แต่ฝั่งครูอ้อมเมื่อวานเนี่ยร้องห่มร้องไห้กับผู้ปกครองของเด็ก ที่มา ให้ความเป็นธรรมและยืนอยู่ข้างครูอ้อมเนี่ย
บอกว่าก็เด็กที่โรงเรียนตอนนี้ถูกบังคับให้พูดแบบนี้หมดแล้ว
ครูบอกว่ามาหาความจริงเอาตอนนี้มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ใช่แล้วผลส่งผลสอบเนี่ยก็ทำท่าเหมือนกับว่าจะไม่มีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้น
จากเรื่องงบนิดหน่อยที่กำลังตรวจสอบกันอยู่
แต่วันนี้ครับมันมีประเด็นขึ้นมาอีกฮะ
เมื่อมีคำสั่งย้ายครูอ้อมออกจากโรงเรียน
คือครูอ้อมเขายืนยันว่ายังไงเขาก็จะสอนที่นี่เหมือนเดิม
ไม่กลัวจะถูกกระแสกดดันต่อว่าต่อขานอะไรจะต่อสู้
เรียกร้องอาหารที่ครบถ้วนให้กับเด็ก
วันนี้นางสาวละอวิไลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาธ
ออกหนังสือคำสั่งนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นหนังสือคำสั่งเรื่องให้ข้าราชการครูไปช่วยปฏิบัติงาน
โดยมีข้อความบอกว่าด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาธ
มีงานเร่งด่วนที่ต้องการผู้มีประสบการณ์และความสามารถ
จึงให้นางสาวอ้อมอารีแข็งฤทธิ์ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดวงเดือน
ไปช่วยปฏิบัติราชการเป็นการชั่วคราวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาธ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปจนกว่าภารกิจจะแล้วเสร็จ
ตั้งแต่เมื่อวานโอ้โหย้อนหลังไปเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปที่โรงเรียนวัดวงเดือนนะครับ
พบว่าวันนี้เอาดูเมนูอาหารก่อนปรากฏว่าเด็กก็มีอาหารกลางวันแบบ
มสมบูรณ์นะฮะก๋วยเตี๋ยวนี่ก็มีลูกชิ้นด้วยมีเนื้อสัตว์มีผลไม้คือครบถ้วนตามหลักโภชนาการนั่นแหละ ค่ะ
แต่ทุกวันพุธที่โรงเรียนเขาจะจัดเป็นเมนูเส้นอยู่แล้วนะครับ
บริเวณโรงเรียนมีชาวบ้านมีผู้ปกครองเด็ก
หลังจากรู้ข่าวว่าครูอ้อมถูกย้ายก็มารวมตัวกัน
บอกว่าไม่พอใจมาทวงถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ไอ้ต้นเหตุเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยทำไมไม่แก้
มาแก้โดยการย้ายครูอ้อมจะแก้แบบนี้หรือ
แล้วก็ไม่ยอมให้ครูอ้อมย้ายออกไม่ยอมให้ครูอ้อมเซ็นหนังสือ
รับทราบคำสั่งย้ายนะ โดยบอกว่าต้องการ
ให้เอาคนผิดตัวจริงมาลงโทษมากกว่านะครับ
ผู้ปกครองบางคนถึงขั้นบอกว่าถ้าย้ายครูอ้อมนะ

แต่ว่าแม่ครัวโรงเรียนก็ถูกให้ออกจากงานด้วยเหมือนกันนะคะ

เอี่ยมละเอียดป้าแต๋วอะค่ะครับทำหน้าที่ถึงวันศุกร์นี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ
แต๋วก็เลยตัดเพราะว่าโอ้โหมันไม่ง่ายเลยนะเป็นแม่ครัวที่โรงเรียนเนี่ย
ต้องเอาใจเด็กเอาใจผู้ปกครองเอาใจครูแล้วก็ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
อย่าตัดสินคนแค่ผิวเผินนะอย่ามากล่าวหากันโดยไม่ดูข้อเท็จจริงนะ
คือป้าแต๋วก็พยายามยืนยันว่าทำอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนเนี่ย
ทำถูกต้องตามหลักโภชนาการ อืม นะคะส่วนเรื่องการโพสต์ถุงเลือดเนี่ยค่ะ
แต๋วบอกว่าป้าแต๋วโพสต์เองจริงจริงแหละหลังจากมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ย
มีคนนึงโพสต์เฟซบุ๊คภาพนี้เลยไม่รู้ว่าใช่คนที่เอาเลือดไปปลาหน้าห้องเรียนหรือเปล่า
เพราะว่าพอโพสต์เสร็จแล้วเช้าวันรุ่งขึ้น
เลือดหมูสดสดมันไปนองอยู่หน้าห้องของครูอ้อมไง อืม แต่ป้าแต๋บอกไม่ใช่
คือที่โพสต์เนี่ยโพสต์หลังจากครูอ้อมถูกปลาเลือดแล้วนะอ๋อโพสต์หลังใช่ไหม
ได้โพสต์ก่อนค่ะคนที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ย
ให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนครับที่โพสต์รูปถุงเลือดก็คือ
อยากจะโพสต์เล่นอยากให้ทุกคนรู้ว่านี่ไงถุงเลือดยังอยู่
แต๋วไม่ได้เป็นคนเอาไปปลาอะไรแบบนี้
แต่ว่าลบโพสต์ไปแล้วค่ะเพราะว่ามีเพื่อนมาเตือนว่าโพสต์แบบนี้มันไม่ดีหรอก
ตอนนี้เขามาเชิญออกขนาดนี้แล้วอะ เขามาเชิญออกขนาดนี้แล้วเราก็ต้องออกเพราะว่าเราจะอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่า อยู่ก็ไม่จบไม่สิ้นอยู่ก็มีปัญหาไม่อยู่ก็มาดูห่าง
แม่ครัวว่าเลวกินเงินเด็ก
มันต้องดูก่อนไหมดูเหตุผลดูความเป็นจริงก่อน

ให้เขารู้ว่ายังอยู่นะไม่ได้ทำอะไร
และช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะประมาณสี่โมงเย็น
ทางผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งแล้วก็ทางครูอ้อมเองค่ะ
ก็ไปขอลายเซ็นผอโรงเรียน
เพื่อที่จะเอาลายเซ็นนี้ไปยื่นอุทธรณ์
เป็นเอกสารยื่นอุทธรณ์นะคะแต่ว่าต้องมีลายเซ็นของผอโรงเรียน
ถึงจะยื่นได้ก็เนี่ยไปพยายามขอลายเซ็นมา
เพื่อจะไปยื่นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม
ศึกษาชัยนาฏขออุทธรณ์คำสั่งย้าย

แล้วก็ทางสำนักงานเขตบอกว่าก็มีคำสั่งออกไปแล้ว

พรุ่งนี้ครูก็ต้องเก็บข้าวเก็บของ
ไปทำงานที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาชัยนาธิ
ตามคำสั่งนี่แหละก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป

ล่าสุดกลับมีรายงานนะครับว่ามีคำสั่งใหม่ออกมานะฮะ ค่ะ

ไม่รู้เท็จจริงอย่างไรนะแต่ว่าเห็นมาจากเพจ
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย
บอกว่านางสาวละอวิไลผู้มนวยการสำนักงานเขต
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาธ
ได้มีคำสั่งย้ายครูอ้อมกลับไปประจำที่โรงเรียนเหมือนเดิมแล้ว
และมีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนออกจากพื้นที่ในวันพรุ่งนี้

โอ้โหนี่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย คดีพลิกเลยนะ

ค่ะก็เลยเวลาราชการเขายังได้เลย
เซ็นพรุ่งนี้เซ็นตัวเองได้หรือเปล่าไม่รู้